อีกหนึ่งเรื่องแชร์กันบนโลกออนไลน์เยอะเหมือนกัน
และสะเทือนใจคนรักสัตว์อีกครั้งนะคะ
เป็นภาพที่จับได้จากกล้องวงจรปิดนะคะ
ชายคนหนึ่งเป็นบุรุษปรายศนีย์ด้วย
เขาไปส่งจดหมายส่งพัสดุที่บ้านหลังหนึ่ง
แล้วก็เกิดไม่พอใจเอ๊ะหมาเห่าเยอะจังไม่ต้อนรับฉัน
เลยใช้หนังสติ๊กนี่แหละค่ะยิงน้องหมา
นี่เป็นภาพ ที่บันทึกได้ชัดเจนนะคะมุมนี้
นี่แหละ น้องหมาเขาก็มากระโดดมาส่งของปุ๊บ
เห่าเห่าดีด ใส่ เลย อื ม อ้าว
ดีดไม่ได้ดีดครั้งเดียวด้วย

ดีดไปทั้งหมด สิบแปด ครั้ง นะคะ โอ๊ย ตาย โอ้โฮ

คุณมาส่งจดหมายส่งปรายศนีย์คุณพกหนังสติ๊กมาทำไมคะ
หนังสติ๊กรัดกล่องพัสดุไงบางทีมันจะมีหนังสติ๊กรัดนึกออกไหม
เป็นยางอะรัดกล่องพัสดุรัดจดหมายเอาไว้เวลาเป็นมัดเป็นอย่างนี้
ตั้งอย่างนี้เขาน่าจะ นี่ยิงเอาสนุกหรืออะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิเขายิงสิบไม่เยอะด้วยนะคะไม่ได้แค่ครั้งเดียวนะคะ

แต่สุนัขเห่าบุรุษปรายศนีย์เป็นเรื่องปกตินะจริงแล้วคุณผู้ชม

มันเป็นหน้าที่ปกติของเขาเขาเฝ้าบ้าน
แล้วคุณเป็นคนแปลกหน้าเขาก็เห่า
เพื่อให้เจ้าบ้านออกมาดูว่าอ้าวใครมา

ใช่ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยแน่นอนหลายคนก็เห็นแล้วก็คิดเหมือนเรา
ถูกโพสต์ผ่านหน้าเฟซบุ๊คของคุณวรณัฐอยู่จำรัฐนะคะ
เล่าบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่ สี่ มิถุนายน

สงสัยคนส่งปรายศนีย์จะว่างถึงขนาดมายิงสุนัขชาวบ้าน
ทั้งที่สุนัขอยู่ในเขตรั้วบ้าน
สุนัขทำหน้าที่ไล่เห่าคนแปลกหน้า
ก่อนยิงเนี่ยสังเกตดีมีการมองซ้ายมองขวา
มองหากล้องระแวงว่าคนอื่นจะมาเห็นนะคะ
แต่กลับมองไม่เห็นกล้องนะคะ
ก็เลยจับภาพเอาไว้ได้เป็นคลิปคลิปนี้ออกมานะคะ
ในคลิปเนี่ยจะมีสุนัขสองตัว
ซึ่งในภาพจะเห็นชายคนนี้นะคะ
ใช้หนังยางดีดใส่สุนัขประมาณสิบกว่าครั้ง
อย่างที่บอกเจ้าของคลิปบอกว่า สิบแปด ครั้ง
ขณะดีดหนังยางก็พยายามมองซ้ายมองขวาค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับออกไป

คนส่วนใหญ่ก็พากันประนามพฤติกรรมแหละค่ะ

จากสัตว์อยู่ในเขตบ้านไม่สามารถออกมาทำร้ายได้อยู่แล้ว

คุณเจ้าของบ้านก็มาโพสต์นี่คือที่มันใช้ยิงนะครับ
เก็บได้อยู่ในบ้านเลยนะคะ
ชื่อว่าพี่หนุ่มปรายศนีย์ก็ออกมาตอบ
บอกว่าทางปรายศนีย์ไทยขออภัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขอความกรุณาให้เจ้าของสุนัขช่วยชี้แจงข้อมูลเพิ่มเติม
อย่างเช่นชื่อเจ้าหน้าที่นำจ่ายรหัสปรายศนีย์บ้านของท่าน
เพื่อจะกำชับตักเตือนเจ้าหน้าที่นำจ่ายคนนี้สำหรับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมค่ะ
ทางนี้ปรายศนีย์ไทยก็ขอขอบคุณผู้ใช้บริการ
ช่วยสะท้อนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
เพื่อจะได้นำไปปรับปรุงการทำงาน
แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นอีกนะคะ

ใจความส่วนหนึ่งบอกว่าได้ไปเคลียร์กับทางปรายศนีย์เรียบร้อย
แล้วก็ทางหัวหน้าปรายศนีย์ได้ตักเตือน
แต่ไม่ถึงขั้นติดคุกหรือไล่ออกสำหรับชายในคลิป
เพราะปรายศนีย์มีครอบครัวอยู่นะคะลูกเพิ่งอายุได้สองเดือน
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็สอบถามเพิ่มเติมกับเจ้าของสุนัขค่ะ
เปิดเผยเพียงว่าตอนนี้เรื่องจบลงด้วยดี
แล้วก็ทางหัวหน้าของปรายศนีย์ขอโทษแล้วก็ลงโทษทางวินัยเรียบร้อยแล้วค่ะ
ส่วนสาเหตุที่ยิงสุนัขไม่ขอเปิดเผยนะคะ
ทั้งนี้สุนัขที่ถูกยิงก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
แต่แค่เป็นภาพแบบไปแกล้งเขาทำไม
แต่เอาจริงคุณรู้ไหมว่าสุนัขเขาจำนะ
เขาเป็นสัตว์ที่จำนะใครทำอะไรเขาไว้
ต่อให้มันเจอกันครั้งแรกแล้วทำเขาอย่างนี้

เขาจำได้เลยนะว่ารถลักษณะแบบนี้
หรือเสียงเครื่องยนต์แบบนี้ เขาจะเห่า อืม
บอกว่าโกรธบุรุษปรายศนีย์ ใจร้ายไม่ชอบคนรังแกสัตว์เลย อืม
บาปกรรมมีจริงนะ อยากจะให้ไล่ออกไปเลยก็มีนะคะ ใช่
แต่เรื่องนี้ก็อันนี้เป็นมุมของบุรุษปรายศนีย์
แต่ว่าในเรื่องของปรายศนีย์ไทยที่ออกมาช่วยตอบโต้บนโลกโซเชียลเนี่ย
เป็นคำแนะนำที่แบรนด์ควรทำนะคะ

แล้วไปตอบด้วยความจริงใจแสดงความรับผิดชอบ